อีกหนึ่งพิธีของชาวอีสานศรีสะเกดเหมือนกัน
กับพิธีรำแม่มดว่ากันว่าจะช่วยรักษาอาการป่วยได้ค่ะ
นี่เห็นมาร้องรำทำเพลงแบบนี้ไม่ได้มาร้องกันสนุกสนุกอย่างเดียวเท่านั้นนะ
แต่เป็นเรื่องของความเชื่อในการช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่เจอค่ะ
เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวภูสิงที่สืบทอดกันมายาวนาน
เป็นเรื่องความเชื่อและพฤติกรรมของคนไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยนะคะ
ลักษณะคล้ายกับการทรงเจ้าล่ะค่ะ
จะทำขึ้นก็ต่อเมื่อมีผู้ป่วยที่ไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วไม่หายหรือว่าหาสาเหตุโรคไม่เจอ
ส่วนเรื่องของการทำพิธีเนี่ยนะคะก็จะเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์นะคะ
พอเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยครูมะมวดก็จะมานั่งเข้าทรงค่ะ
ดนตรีก็จะเริ่มบันเลงว่ากันว่าดนตรีนี่แหละเป็นสิ่งที่จะใช้สื่อสารระหว่างผีกับคนนะคะ
พอดนตรีเริ่มบันเลงค่ะ
ผู้เข้าทรงก็จะเอามือทั้งสองข้างเนี่ยจับขันในขณะที่จุดเทียนเอาไว้บนขันค่ะ
หลังจากนั้นจะเพ่งเทียนค่ะ
หมุนขันไปมา ครูประจำตัวก็จะเริ่มเข้าประทับรับส่ง
เข้าทรงแล้วตัวก็จะเริ่มสั่นนะคะ
อาการของคนทรงเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันและจะไม่เหมือนเดิมด้วย
นะจะสั่นกันไปจะโยกกันไปแล้วแต่ครูที่มาประทับ
ส่วนทางเจ้าภาพเนี่ยพอเห็นอาการสั่นแบบนี้ก็จะเริ่มถามแล้วค่ะ
ว่าจะต้องทำตัวยังไง

ทางผู้เข้าทรงหรือครูทรงเนี่ยก็จะบอกวิธีให้ปฏิบัติตามก็ว่ากันไปตามแต่ละอาการนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเชื่อว่านี่แหละมันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยทำให้หายป่วยได้
เพราะว่าถือว่าเป็นการแก้บนช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคนในบ้านหรือคนในชุมชนนะคะ
และเป็นการช่วยให้ผีบ้านผีเรือนได้รับความเพลิดเพลินค่ะ
ได้ร้องรำทำเพลงนะคะแล้วก็จะนำความเป็นสิริมงคลมาให้
นี่เห็นไหมว่าความเชื่อของแต่ละท้องที่เนี่ยมีแตกต่างมากมายกันไปนะคะ
ก็พูดกันแบบภาษาที่เราคุ้นเคยไม่เชื่ออย่าลบหลู่

บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันจะช่วยได้ยังไง
ก็มันเป็นความเชื่อมันอธิบายไม่ได้ ทางใจด้วย

รู้สึกว่าบางทีเราเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งสำคัญก็คือกำลังใจ
ถูกพอได้มารวมตัวกันเห็นคนที่เป็นคนในชุมชนที่รักใคร่สามัคคีกันมารวมตัวกัน
ร้องรำทำเพลงมันก็อาจจะทำให้สบายอกสบายใจขึ้น
จะแบบจิตใจดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะแบบเผชิญหน้ากับความเป็นจริง
แล้วก็ทำให้ร่างกายอาจจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นก็ได้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่ากันไปนะคะ